สวัสดีครับท่านชมครับท่านผู้ฟังครับ
ผ่านไปสิบแปดวันกับสิบเก้าชั่วโมงกว่า
มาจนถึงเที่ยงวันนี้มีสัญญาณบวก
ที่จริงสัญญาณบวกเนี่ยมีมาตั้งแต่เมื่อวาน
ที่ผู้ว่าแถลงข่าวแล้ว

เช้าวันนี้หลายฉบับครับ
หัวพิมพ์ข่าวบอกว่าผู้ว่าชี้ค้นหาสิบสามชีวิต

มีหัวข่าวซีนใกล้เป้าหมาย

แล้วเมื่อวานนี้ฝนก็หยุดสูบน้ำออกได้มาก
ท่ามกลางข่าวที่ต่อเนื่องกันมา

ขอสรุปให้เห็นภาพชัดอีกทีนะครับว่า
แนวทางการช่วยเหลือนั่นมีหลากหลายครับ
แต่ว่าให้ยึดสองแนวทางหลัก
แนวทางที่หนึ่งก็คือว่าหน่วยซีลกับทีมอาสา
ทั้งทีมอาสาของเราทีมอาสาต่างประเทศ
เขาเดินหน้าต่อเนื่อง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เพื่อจะเข้าไปถึงจุดเป้าหมายให้ได้

หน่วยซีลเขาเข้าไปถึงโถงสามแล้วนะครับ
โถงสามอยู่ตรงไหนอยากให้ท่านดู
ภาพกราฟิกซึ่งได้โชว์ให้เห็นมาเป็นระยะระยะ
ว่าโถงสามเนี่ยนั่นแหละครับ
เข้าไปถึงโถงสามแล้วก็ปฏิบัติการปักหลักฐานอยู่ตรงนั้น
เป็นกองบัญชาการส่วนหน้าอยู่ตรงนั้น
แล้วถ้าท่านดูจากโถงสาม ไปอีก ประมาณสัก สองร้อยถึงสามร้อย เมตร
ที่เขาเขาคำนวณเนี่ยนะฮะ
จะถึงสามแยก แล้วจากสามแยกไปถึงที่เขาเขียนว่าหาดพัทยา
ซึ่งคิดว่าเด็กจะต้องอยู่ตรงนั้น
อันนี้ ข้อมูลค่อนข้างจะตรงกันว่าเป็นระยะทางประมาณสามกิโลเมตร
มีคนตั้งคำถามว่าทำไมถึงช้านัก
ถ้าได้เห็นภาพในคลิปเนี่ย
ว่ากว่าแต่ละคืบแต่ละศอกแต่ละวาที่จะผ่านไปได้ยุ่งยากสาหัส

แค่คนเดียวรอดเข้าไปได้เท่านั้น

ตัวอ้วนยังจะไปลำบากเลยครับ
ฉะนั้นนี่คือคำถามที่คนเขาสงสัยว่า ทำไม จึงช้านักทำไมไม่ถึงเสียทีหนึ่ง
เพราะได้ยินมาหลายวันแล้วว่าอยู่แค่โถงสาม

ฉะนั้นเมื่อยากลำบากอย่างนี้แนวทางที่สองตามมา

จอโพรงจากด้านบนของถ้ำ

แบ็คโฮเนี่ย เขาขึ้นไปโดนดอยผาหมี

เครื่องจักรเครื่องมือเอาขึ้นไปแล้ว
แต่ยุ่งยากมากยุ่งยากมาก
ฉะนั้น ชุดนี้เนี่ยเป็นชุดที่ กองบัญชาการภาคสาม
กำกับดูแลอยู่ กำกับดูแลอยู่
กับเจาะมาจากข้างบนอันไหนจะถึงก่อน
เพราะทั้งสองเรื่องทั้งสองแนวทางยุ่งยากทั้งคู่
ตัดตอนแรกเนี่ยแคบไปหน่อย
การขนเครื่องมือขึ้นไปต้องเดินไปนะครับ
สองสาม กิโลเมตรนะครับถึงจะเดินขึ้นไป
นี่คือการปฏิบัติการในการที่จะเจาะถ้ำลงมา
ปัญหาก็คือว่าส่วนไหนจะถึงก่อน
ที่มุดลงไปข้างล่างเจอทั้งโครนเจอทั้งโพรงเล็ก
อันนี้อันไหนจะถึงก่อนส่วน เรื่องของการเจาะถ้ำ
มีประเด็นที่ที่น่าติดตามว่า
ท่านก็ไปสำรวจของท่าน มีสายเข้ามาหรือยังครับ
ท่านก็ไปสำรวจของท่านแล้วท่านก็ใช้หลักวิชาการว่า
ท่านมั่นใจว่า อาจจะเป็น ส่วนบริเวณตรงนั้นได้ไหม
ยังไม่ได้เป็นข่าวออกมาครับ
ท่านบอกว่าไม่อยากจะให้เป็นข่าวแตกตื่นมาก
แต่ว่าตอนนี้ลองไปถามดรธเนศวีรศิริดูว่า
จากจุดที่เฮลิคอปเตอร์ไปดำเนินการอยู่ตรงนั้น
อีกจุดหนึ่งที่ดรทะเลศมั่นใจว่าน่าจะเป็นข่าวดี

สวัสดีครับ พี่สุภาพครับครับ ครับ
ครับตอนตอนนี้ดรธเนศอยู่ยงจุดไหนของของของถ้ำครับ
ผมอยู่ตรงตรงปลายของถ้ำเลยครับ

ปลายถ้ำคนละจุดกับที่เฮลิคอปเตอร์ไปขนเครื่องมือขึ้นไปเจาะ

คือตรงนั้นเขาจะเจาะน่าจะเจาะถ้ำนะครับ
แต่ว่าตรงของผมเนี่ยไปอยู่ที่ปลายเพื่อไปสำรวจโพรง
การสำรวจโพรงของผมเนี่ยก็คือดูว่าโพรงไหนที่สามารถที่เข้าถ้ำได้
คือมองมองว่าเมื่อปากถ้ำเนี่ยเราดูสูบน้ำออกนะครับ
อีกแนวทางหนึ่งก็คือควรจะมาดูที่ปลายซิว่ามันมีทางไหน
มีต้นทางน้ำไหมมีต้นทางที่จะทำให้เข้าถึงถ้ำได้ไหมครับผมมาดูอย่างนั้น
สุดท้ายเราก็เจออยู่สี่โพรงแต่ว่าท้ายสุดเราก็สโขปมันหยุดเหลืออยู่โพรงเดียว
สาเหตุที่เป็นเช่นนั้นเพราะว่าโพรงนี้ลงไปข้างล่างแล้วเนี่ยเราจะเจอที่ลาบ

ครับเราจะเจอที่ลาบซึ่งที่ลาบตัวนี้เรายังเดินได้อีก
ทุก ที่เนี่ยเวลาเราหย่อนไปในโพรงเนี่ยเราจะเดินไม่ได้เลยแต่ตรงนี้เราหย่อนลงไปปั๊บยี่สิบเมตรเนี่ยเราจะเดินได้เลยเดินได้อีกยี่สิบเมตรด้วยอืมอืม
แล้วแล้วตอนนี้เริ่มเริ่มปฏิบัติการหรือยังครับ นะครับ
ปฏิบัติการแล้วครับตั้งแต่เมื่อวานซืนนี้แล้วครับแล้วเมื่อวานแล้ววันนี้ตอนเมื่อวานนี้เราส่องกล้องเข้าไปว่ามันมีทางที่ต่อเข้าไปอีกไหมปรากฏว่ายังมีทางต่อเข้าไปอีกครับ
เพราะว่าหินมันมาหล่นขวางทางอยู่
ฮะแปล ว่าถ้าโดย ทฤษฎีโดยโดยโดยทฤษฎีนี้เนี่ยตรงปากถ้ำตรงนั้นเนี่ย มันจะระยะทางจะจะสั้นและใกล้กว่านะฮะแต่ว่า
ถูกไหมครับ ใกล้กว่าคาดว่าจะใกล้กว่าตรงตำแหน่งอื่นเพราะ ว่าเพราะว่าตรงตำแหน่งที่โดยทั่วไปแล้วเนี่ยที่เราบอกว่าน้องน้องเด็กๆเนี่ยจะไปอยู่ที่หาดพัทยา ฮะ
เขามาอยู่ที่หาดพัทยาแล้วเขาหนีลึกเข้าไปมันจะมาใกล้ปลายถ้ำครับแล้วมาใกล้ปลายถ้ำแต่ว่าเป็นทางลาดขึ้นขึ้นเนิน
เพราะฉะนั้นมีโอกาสที่ว่าเขาถ้าเขาหนีขึ้นเนินเขาหนีน้ำก็มีโอกาสที่เขาจะขึ้นไปตรงเนินตัวใหม่
ซึ่งตอนนี้เราก็ยังไม่ปักใจครับแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่เราหาทางจากปลายถ้ำไปย่อมจะทำให้มีโอกาสเข้าใกล้ตัวเด็กๆไม่ได้ได้เร็วขึ้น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

อะไรก็แต่ก็แล้วแต่เช่นนกหวีดอย่างเงี้ยหรือสัญญาณอะไรก็แล้วแต่ใส่ในลูกบอลกลม
ให้มันกลิ้งเข้าไปครับรวมทั้งเอาโฟมสีเนี่ยใส่ลงไปเพื่อดูว่า
มันไปออกตรงไหนจะได้รู้ว่าทิศทางที่จากถ้ำเนี่ยมันไปออกน้ำเนี่ยมันเป็น
ทิศทางเดียวกับที่ไปออกปากถ้ำไหมหรือมันเป็นคนละทางกัน ครับ
แต่อย่างน้อยที่สุดเราจะได้ให้เด็กเนี่ยเขามีหนึ่งมีขวัญกำลังใจว่ามีคนช่วยนะ
สองก็จะได้อาหารนะครับซึ่งเป็นอาหารเหลวที่เราจะใส่ลงไปในลูกบอล
ตอนนี้เราต้องการแค่โพรงตรงนี้นะครับโพรงที่สามารถเชื่อมต่อ
ซึ่งเราตรวจสอบโดยใช้เครื่องมือตรวจสอบทางธรณีวิทยาเราพบว่ามีน้ำอยู่ข้างใต้โพรงที่
ตรงที่เราเราหย่อนตัวลงไป ฮะ
ใช้คำว่าสกัดไม่ไม่เจาะนะครับสกัดหินที่มันปิดรูเล็กเล็กเนี่ยนะครับ
เราสามารถหย่อนได้ก็จบเลยช่วยได้แน่นอน
ช่วยในเรื่องของการส่งส่งอาหารนะฮะ
แต่ยังไม่ถึงขั้นที่เราจะลำเลียงหรือจะเจอคนยังไม่ถึงตรงนั้น
จนกว่าว่าทุกอย่างเรียบร้อยมีสัญญาณตอบโต้
หรือเรามั่นใจแล้วเนี่ยเราจะเรียนผู้บังคับบัญชาทันที
ว่าจะเอายังไงกับแนวทางนี้นะครับ
แนวทางเนี่ยจะเป็นไปได้ไหมครับถึงขั้นที่เจาะแล้วโรยตัวลงไป
แทนที่จะส่งอาหารส่งสัญญาณมันมีโอกาสเป็นไปได้ไหมครับตรงจุดนั้น
เท่าที่ดูก็ ผมคิดว่ามีแนวทางเหมือนกันนะครับมีแนวโน้มเหมือนกัน
เพราะอะไรครับเพราะว่าตรงที่เราลงไปในโพรงเสร็จเรียบร้อยแล้วเดินไป
สิบเมตรเราไปเจอหินขวางอยู่เนี่ยผมลองให้จุดเป็นควันไฟอะ
จุดกระดาษนะฮะแล้วมีควันปรากฏว่าควันเนี่ยมันถูกดูดเข้าไปในโพรงนี้หมดเลย
มันไม่ออกไปทางอื่นเลยมันไม่ฟุ้งอะถูกดูดไปทางเดียวกัน
นั่นเป็นข้อมูลที่บ่งบอกว่าข้างในเนี่ยจะต้องมีโถงใหญ่
อากาศถูกดูดออกไปทางนั้น ครับ ถูกดูดคือพูดง่ายๆอากาศจากโพรงที่เราโรยตัวลงไปเนี่ยถูกดูดไปทางนั้น
แล้วดูดไปทางเดียวกันด้วยแสดงว่าปลายทางเนี่ยมีโอกาสที่จะเป็นโถงใหญ่
ถ้าเราสกัด ตัวหินย่อยที่มันตกลงมาไปเรื่อยเนี่ยมันจะไปเจอ เจอโถงใหญ่ที่ว่านี้นะครับ

เครื่องไม้เครื่องมือชุดปฏิบัติการจุดของดรธเนธเนี่ยมีมีความพร้อมแค่ไหนครับตอนนี้ครับ
แต่เราต้องใช้เทคนิคทางทางกลนะครับที่จะช่วยทำให้การเคลื่อนย้ายหินได้ง่ายขึ้น
ทั้งหมดนี้ทั้งหมดนี้เอาขึ้นไปได้ยังไงครับ ทั้งหมดนี้เดินขึ้นไปเหรอฮะแบกขึ้นไปเหรอฮะ
ไม่ไม่นะครับเดินขึ้นไปร้อยเมตรผมก็เดินขึ้นได้ เดินขึ้นไปร้อยเมตรถ้าชันนะ ขึ้นไปหอบ อ๋อ
ครับแล้วเครื่องไม้เครื่องมือก็ใช้วิธีการเดียวคือขนขึ้นไป
เช่นการตรวจทางธรณีวิทยาเราจำเป็นต้องใช้ก็โอเคนะครับแต่โดยทั่วไปเราเอาผมพูดง่ายๆครับ
อย่างเมื่อวานนี้เขาเจอหินอยู่ข้างข้างหน้าขวางทางอยู่ ผมก็บอกว่าผมก็วอถามว่าหินที่ขวางข้างหน้าเนี่ย
เป็นลักษณะก้อนๆใช่ไหมเขาบอกเป็นก้อนๆแล้วถ่ายรูปขึ้นมาดูผมบอกเลยไหนลองเอาเหรียญขูดสิเอาเหรียญสิบบาทเนี่ยที่อยู่ในกระเป๋า
ขูดซิว่าเป็นยังไงแล้วขูดผนังซ้ายขวาที่เป็นไงผลออกมาต่างกันโดยสิ้นเชิง
คือตรงที่เราขูดไอ้หินที่อยู่ด้านหน้าที่มันร่วงลงมาเนี่ยมันลงลึกเลยแต่ไอ้หินที่ขูดข้างๆซ้ายขวาเนี่ยมันลงนิดเดียวเองแสดงว่าความแกร่งต่างกันมาก
ให้เขาเดินหน้าไปลักษณะแบบนี้แต่ทางทางหน่วยบอกกลางเขาก็สนับสนุนทุกอย่างครับ
ถ้าระหว่างจุดที่เฮลิคอปเตอร์ไปส่งเครื่องไม้เอาแบ็คโฮลขึ้นไปตรงนั้น
กับจุดของดรธเรศเนี่ย อันไหน อันไหนคิดว่าจะถึงก่อน
ผมอยากให้ทางทางนู้นเขาซึ่งเขามีเครื่องมือเครื่องไม้เขาเจาะเนี่ย
แล้วเขาสามารถเอาช่วยได้เลยเนี่ยให้เขาได้ถึงได้เร็วที่สุด
แต่ของเราเราก็มองแค่ว่าถ้าเขายังไม่ถึงภายในวันนี้วันพรุ่งนี้

เพราะเราเป็นห่วงว่าตั้งแปดวันแล้วนะฮะอย่างนี้
เราก็มองความเป็นไปได้จะต้องเสียลูกบอลไปเป็นพันใบก็ไม่ว่า
แต่ขอให้ไปให้ถึงน้องเขา

แล้วก็ขยายขยายความต้องการเพิ่มเป้าหมายเพิ่มขึ้นนะครับ
กว่าจะ ถึ งจุดกว่าจะถึงจุดที่เจาะแล้วหย่อนโน่นหย่อนนี่ลงไปได้เนี่ย ทีละstep
หลังจากเที่ยงวันนี้ไปแล้วเนี่ยใช้เวลาจากนี้ไปอีกประมาณเท่าไหร่ครับ
โดยประมาณ ผมได้เห็นแสงสว่างอยู่ที่กล้อง ซึ่งเราดูหลายรอบแล้ว
ขณะที่ส่องไปประมาณเจ็ดเมตรเนี่ยเราเห็นแสงสว่าง
ว่าจะหมุนกล้องไปยังไงก็แล้วแต่จะมีแสงสว่างอยู่รูหนึ่ง
แสงสว่างตัวนี้สีขาวเพราะฉะนั้นผมก็เลยมองว่าช่องเนี้ย
มันต้องมีแสงมาจากปลายทางที่ส่งขึ้นมา
ถ้าผมสามารถ เห็นช่องนี้ชัดเจนแล้วลุยไปสกัดตรงนี้
ให้เพียงพอที่จะหย่อนลูกกอล์ฟหรือลูกบอลลงได้
ตรงนี้ผมก็หย่อนแล้วครับ ครับผมไม่ต้องรอไปถึงสามสิบสี่สิบเมตรแล้ว
ผมเอาตรงนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าตรงนี้ได้เนี่ยผมคิดว่าอาจจะได้ภายในวันนี้นะครับ

จะนะฮะอาจารย์นะฮะขอบขอบพระคุณนะท่านนายกครับ

ขอบคุณครับขอส่งกำลังใจมาถึงท่านนายกสมาคม
ท่านธเนศวีระศิรินายกวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทย

ถ้า ทฤษฎีการคาดคะเนการคาดเดาของดรธเนศถูก
ก็แปลว่านี่เป็นอีกจุดหนึ่งที่เราต้องรอลุ้นว่า

และนี่ขีดเส้นใต้ของวันนี้ครับ
ที่ทำลวง นางนอนน้องหายไป
เป็นยังไง คนไทยห่วงเหลือเกิ
ส่งแรงใจ ให้สิบสามคนจงเดิน
ก้าวต่อไปด้วยดวงใจของนักสู้

พี่นั่งอยู่ตรงนี้
จะทำความดีส่งไปให้คนบนฟ้า
ได้รับรู้ ขอท่านจงโปรดเมตตา
ช่วยน้องออกมาจากถ้ำหลวงอย่างปลอดภัย